ต่อกันที่นักร้องสาวเสียงเหน่อเสน่ห์กันบ้างดีกว่า

จนตอนนี้เนี่ยสามารถคว้าปริญญาตรีมาครองได้ สำเร็จแล้วนะคะ ถูกต้องแล้วค่ะสำ โอ้โฮ เรียนจบแล้ว

ตอนนี้เรียนจบปริญญาตรีคณะสื่อสารมวลชน
เอกสื่อสารมวลชนโทรทัศาสตร์

ใบแรกในชีวิตมาครองได้สำเร็จ
ซึ่งนักร้องสาวเผยว่ารู้สึกภูมิใจ
ที่สามารถเรียนจบในเวลาห้าปี

โดยจะเข้ารับพระราชทานปริญญบัติ

ที่ตอนที่เข้ามาเรื่องพุ่มพวงค่ะ
เราก็ไม่ค่อยได้ไปสอบเท่าไหร่

แล้วเพิ่งจะเพิ่งจะว่างก็คือช่วงปีหลังมาเนี่ยค่ะ

ก็โชคดีที่มีครอบครัว

แล้วก็พี่ที่รามคำแหงอะ

เอ่อเกรดสองจุดห้าเก้าค่ะ

มีส่วนไหมเป็นกำลังใจให้
อยากต่อเพราะว่ารู้สึกว่าการเรียนมันสนุกมาก
ถ้าเกิดแบบเรามีเวลาอะไรอย่างนี้ค่ะ
แล้วก็ตอนนี้คือเรายังไม่แน่ใจว่าเราจะลงอะไรดี
ก็อยากเรียนอะไรที่มันแตกต่างไปจากอันแรก

เรียนจบแล้วนะคะคุณผู้ชม เหล่า โซเชี ยลนี่มีหลัก ฐาน
ก็เลยเชียร์ให้นักร้องสาวเนี่ยมีข่าวดีต่อเลย
หลังจากที่คบหาดูใจกับหวานใจหนุ่มเอิร์ท

บกันมานานเหมือนกันนะแต่คงต้องนับวันรอกันต่อไป
เพราะว่าเจ้าตัวเนี่ยขอเดินหน้าทำงานสร้างครอบครัวไปก่อน
ยังไม่พร้อมที่จะใช้ชีวิตคู่ในตอนนี้ค่ะ
ข่าวดียัง ยังช่วงนี้
ทำเพลงอะไรอย่างนี้ทำงานไปก่อนค่ะ
ก็มีคุยค่ะแต่ว่าคืออาจจะยังไม่ใช่ในช่วงนี้อาจจะเป็นแบบเรื่องอนาคต

เรียนจบด้วยนะคะคุณผู้ชมก็ต้องให้ระยะเวลากันอีกนิดนึง
บอกว่าอยากจะทำงานกันไปก่อนอยากจะสร้างเนื้อสร้างตัวก่อน
นี่ก็ผ่านมาแค่ห้าปีเองรออีกห้าปีน่าจะไหวนะคะคุณเอิร์ธค่ะ
เดี๋ยวน้องเปล่าบอกแล้วว่าอยากเรียนต่อ ก็รอดูก่อนเนาะ
ใช่แล้วยังไงก็รอได้อยู่แล้วแหละเชื่ออย่างนั้นนะคะ